หมาสี่ขามาเป็นครอบครัวกันเลย
จ้ะเป็นแฟมิลี่เลยจะเกิดอะไรขึ้นถามว่ามาเยอะขนาดนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ใจเย็นนะใจเย็น ดูแบบนี้คุณพอจะรู้แล้วใช่ไหม
ว่าใครเป็นตัวพ่อตัวแม่ตัวลูก
อใช่ลูกอะตัวเล็กใช่แล้วพ่อ
สายตาก่อนสายตาคุณดูสายตาค่อยหัน

ที่รักใจเย็น โทษจ้ะเมียจ๋า เนี่ยคุณดูนะวิธีการของตัวเมีย
จะค่อยเอียงหน้า ด้วยสายตา สายตาเสร็จปั๊บสักพักหนึ่ง สายตาแบบนี้
เอออย่างนี้เลยหน้าตาอย่างนี้เลย แล้วแล้วแล้วเวลาถามนะ
เธอเธอเธอเป็นอะไรเหรอ นี่ไง นี่ไง ไม่เป็นไร
แบบนี้มี ไอ้ไอ้บอกว่าไม่มีเนี่ย มีทุกลายครับ
คุณเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นเหรอ เรื่องของเพื่อนผมเพื่อนผมเจอแบบนี้บ่อย
เหรอเพื่อนคุณมีมีรูปเพื่อนไหมอยากทำความรู้จัก
อยากทำความรู้จักกับเพื่อนคนนั้น แต่ผมจะบอกให้นะครอบครัวไหนที่แบบ
ผัวเมียเนี่ยแบบว่างอนกันบ่อยเนี่ยเฮ้ยครอบครัวนั้นลูกดก
คุณผู้ชมเอาเรื่องจริง เออแปลก ไม่บ้านผม เหรอ แล้วบ้านคุณอะ
ยังไม่มีอะไรอย่างนั้นคือแต่แต่คุณชิสาเนี่ย คุณชิสานี่
ลูกสองแล้วนะแล้วเขาบอกว่าเออทะเลาะแบบว่าง้องอนกับ
ผัวเขาอะโคตรบ่อยเลย จริงเนอะ คุณไปรู้เรื่องบ้านเขาอีกแล้วนะ
เขาเล่าให้ฟัง เห็นบอกว่านี่ลูกสองเดี๋ยวต่อไปสักพักสาม
พอแล้วแม่บอกพอแล้วคุณน่ะพอได้แล้ว